ต่อกันที่ละครเรื่องอินซีแดงในเวอร์ชันสองพัน
ตอนนี้ได้พระเอกแล้วนั่นก็คืออ๋อมอักภัณฑ์นั่นเอง

เขาจะหวั่นเรื่องของอาถรรพ์หรือเปล่า
สำหรับการรับเล่นบทบาทนี้นะ
เพราะถ้าย้อนกลับไปเมื่อสี่สิบแปดปีก่อน
ตำนานพระเอกหนังไทยมิตรชัยบัญชา
ต้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
ตกจากโหนบันไดเชือกเฮลิคอปเตอร์
ในการแสดงเรื่องอินสีทองนี่แหละ

แถมสถานที่หลายแห่งที่ใช้ถ่ายทำ
ล้วนเคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน
งานนี้อ๋อมจะกลัวเรื่องอาถรรพ์หรือเปล่า
ฟังความรู้สึกของเจ้าตัวกันค่ะ
ไหว้ครับต้องไหว้ขอก่อนอยู่แล้วแล้วก็ถ้ามีโอกาสจะไปไหว้ที่วัดด้วยครับผม
คือผมว่าละครแอคชั่นการแบบว่าผิดคิวเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าเราเซฟแค่ไหนปลอดภัยแค่ไหน
แต่ว่าผมมั่นใจศักยภาพของค่ายนี้นะว่าเขาปลอดภัยแน่นอน

นี่ก็เป็นคำยืนยันนะคะว่าพร้อมลุยเพราะว่าทุกฉากทุกการแสดงเนี่ยมีการเซฟไว้อย่างปลอดภัยแล้ว
แล้วช่วงนี้ยุคสมัยนี้ด้วยมันมีการเซฟได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งก็อาจจะแตกต่างจากสมัยก่อน
ซึ่งจริงฉากไหนที่มันอันตรายเกินไปก็อาจจะใช้สแตนอินก็ได้คือมันก็เป็นเทคนิคในการถ่ายทำนั่นเอง
แล้วก็เห็นเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันเห็นในภาพก็จะมีการบวงสวงคุณมิตรชัยบัญชาด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะซึ่งเรื่องของอาถงอาถรรพ์อะไรหนุ่มอ๋อมเอง
ใหญ่สายพันเอหนักอยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็พร้อมแล้วเนาะ
ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันไปด้วยนะคะ